ดูน้องคนนี้อายุสักประมาณสิบสี่สิบห้าปีอะค่ะใส่พระเครื่องเป็นพวงเลยไปโรงเรียนแหมพอไปแบบนี้แล้วเนี่ย
เจอครูประจำชั้นถามคุยกันแบบออกรถออกชาติเลยค่ะ
สมเด็จโต อ่าผมมาลังสี สมเด็จโตมารังสีอะ อ่าใช่ถูก วัดอะไร ผมนึกชื่อวัดไม่ออกอะวัดระฆังวัดระฆังใช่วัดระฆังใช่เป็นซุ้มเป็น
ใช่ใช่ด้านหลังนี่เป็นคาถาชินบัญชร ไม่ได้กูโอ้โห ปล่อยไหมองค์นี้ปล่อยไหม
จริงนะใช่ดูความเก่าชักลวดเก่าโบราณนี่ แบบนั้น อืม

ดอมเมื่อกี้ชมน้องว่าอะไรนะคะ

ตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยเอา

น้องรู้จักหมดเลยอะพระรุ่นไหนรุ่นไหน
ปลุกเสกมาตั้งแต่ปีอะไรนะคะรู้หมดเลยค่ะ
สรรพคุณพุทธคุณเป็นยังไงบ้าง
น้องคนนี้เด็กชายกฤษฎาพันธ์ล่ามูลหรือว่าน้องปอน
อายุสักประมาณสิบสี่ปีเองคุณผู้ชม
เป็นนักเรียนชั้นมสามทับสามโรงเรียนศรีสำโรง
ชนูปธรรมอำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย
แล้วสังเกตไหมคะเขาคุยกันเป็นสำเนียงจังหวัดสุโขทัยด้วย
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะครูแฟ้มครูแฟ้มเป็นคนถาม
ครูแฟ้มชื่อว่านายสสิพงศ์วันนาเป็นครูประจำชั้นของน้องปอนนะคะ
คุณผู้ชมคือต่างคนต่างชอบพระเครื่องไง
พอคุยเสร็จปุ๊บออกรถออกชาติแบบนี้เลยนะคะ
ด้วยเหตุที่น้องปอนเนี่ยแขวนพระเครื่องนับสิบองค์
สิคะกี่องค์จนเต็มคอแบบนั้นมาโรงเรียน
แฟมก็เลยเรียกคุยซะเลยนะน้องปอนเอาละได้ทีละ

น้ำไหลไฟดับเลยจ้านะคะบอกหมดเลยมีอะไรบ้าง
สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังศรีวัดระคัง
ซุ้มเบนจภาคีครูบากฤษณะจังหวัดตากเนื้อว่าน
พระขุนแผนหลวงพ่อกลวยวัตโกเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษสมเด็จ
พุทธชินราชวัดทัพพึ่งหลวงปู่กุหลาบวัดบางคลอง
หลวงปู่มีวัดเกาะหลวงปู่เอมวัดคลองโป่ง
ดอมเอาสักองค์ไหมเออ
ครูแฟมแกก็เลยด้วยความประทับใจถ่ายคลิป
อยากเห็นเวลาน้องเข้าห้องสอบน้องต้องยกมาไหว้ทุกองค์เลยหรือเปล่า
ต้องไหว้เออน่าจะหมดเวลาก่อนไม่ได้กาข้อสอบนะ
นี่มูลค่ารวมร้อยกว่าล้านต้องมียังไงก็ไม่ขายน้องบอลบอกแบบนี้นะ